เตรียมที่จะพิจารณาบทลงโทษกับผู้ช่วยนักบินคนนี้แล้ว
ที่มีการออกมาแชทข้อความแล้วก็หลุดออกมา
ส่วนอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์บอกว่า
อยากให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์
ไม่ให้นำทัศนคติทางการเมืองมาเกี่ยวข้องกับงานบริการค่ะ
คุณผู้ชมค่ะดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่จบลงง่ายนะคะ
เพราะว่าในสังคมออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพเพิ่มเติมค่ะ
เป็นภาพที่มีการแคปเจอร์ข้อความ
อ้างว่าผู้ช่วยนักบินที่ตกเป็นประเด็นเป็นผู้โพสต์ไว้
ระบุว่าบทสนทนาพาดพิงถึงนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์
เป็นแค่การพูดล้อเล่นกันในกลุ่มไลน์เท่านั้น
ซึ่งหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นทันทีแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ทวงถามถึงจัญญบันของนักบิน

บางส่วนก็โยงไปถึงบทกฎหมายต่อการเดินอากาศ
ซึ่งมีโทษหนักถึงจำคุกเลย
นอกจากนี้นะคะยังเรียกร้องให้ผู้ช่วยนักบินคนดังกล่าว
ออกมาขอโทษสังคมด้วยตัวเองอีกด้วย
ด้านนางสาวชายิกาวงนภาจันท
ซึ่งเป็นหลานสาวของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์นะคะ
ซึ่งเป็นผู้ร่วมเดินทางไปกับคณะครั้งนี้ด้วย
ก็ได้มีการโพสต์แล้วก็แชร์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ถึงจัญญาบันของผู้ช่วยนักบินเช่นเดียวกันนะคะ

การเห็นชีวิตของผู้โดยสารเป็นเรื่องล้อเล่นนั้นถูกต้องหรือไม่
และผู้บริหารจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
ขณะที่ฝากฝั่งอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเอง
ก็ได้มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
ขอบคุณนายพาธีสารสินและผู้บริหารของสายการบินนกแอร์
ที่ออกมาขอโทษแล้วก็รวมทั้งใส่ใจ
ติดตามตรวจสอบเรื่องนี้ให้กับตัวเองแล้วก็ผู้โดยสารทุกคน
พร้อมขอให้กรณีนี้เป็นอุทาหรณ์
ที่ไม่ควรนำทัศนคติส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับงานบริการ
โดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้โดยสาร
ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินธุรกิจ
หวังว่าจะไม่เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอีก
ไม่ว่าจะต่อตัวเองหรือผู้โดยสารคนอื่นในอนาคต
เพื่อความเชื่อมั่นและก็มาตรฐานขององค์กรต่อไปค่ะ
ขณะที่นาวาอากาศตรีอลงกฎภูลสุขผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือน
หรือว่ากพทยืนยันว่าเรื่องนี้
ไม่ถือว่าเป็นความผิดตามกฎระเบียบปฏิบัติทางการบิน
หรือมีผลกระทบต่อความปลอดภัยทางการบิน
ซึ่งทกพเองบอกว่า
จะไม่มีมาตรการใดออกมา
เพราะว่าเป็นการพูดคุยกันในโซเชียลมีเดียกลุ่มส่วนตัว
ไม่ได้กล่าวที่สาธารณะเหมือนกับกรณีที่
ผู้โดยสารพูดเรื่องระเบิดแต่ถือว่าเป็นเรื่องของภัยคุกคามค่ะ
เบื้องต้นนะคะได้ให้สายการบินนกแอร์ดำเนินการสอบสวนว่า

ให้รายงานกลับมาภายใน สามถึงสี่ วัน
รวมทั้งส่งหนังสือไปยังสายการบินทุกสายการบิน
ให้เพิ่มความเข้มงวดในการกำกับดูแล
การแสดงทัศนคติและความเห็นของนักบินผ่านโซเชียลมีเดีย
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นและก็ความปลอดภัยด้วยนะคะ
ส่วนนายพาธีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์
บอกว่าทางสายการบินก็จะดำเนินการลงโทษขั้นเด็ดขาด
เพราะถือว่าเป็นปัญหาภายในองค์กร
จึงจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
เพราะหากปล่อยไว้เกรงว่าจะกระทบกับความปลอดภัย
ของผู้โดยสารแล้วก็นักบินค่ะ